ไมล่ะเราเพิ่งไปคุยกับเขามาเมื่อไม่กี่วันนี้เอง
เขาบอกว่าถูกชาวโซเชียลจับผิดเข้าให้แล้ว
เมื่อพระเอกเจมส์จิของเรานั้นกำลังถ่ายรูปกับแฟนคลับ
ปรากฏว่านั่งอยู่สักพักหนึ่งน้องไขว่ห้างค่ะ
แล้วภาพที่ออกมา ปรากฏว่า

กับอีกตัวหนึ่งที่ให้แฟนคลับนั่ง
พอนั่งไปซะเขาบอกว่าเขาถ่ายรูปอยู่นานแล้ว
เมื่อยเขาก็เลยเปลี่ยนท่านั่งเป็นไขว่ห้าง

ก็คนบอกสาวแตกคุณแม่คุณแม่ดูภาพอย่างนี้

หลายคนก็แซวเป็นลูกสาวแน่นอนเลย
ลูกสาวแน่ๆเลยคุณแม่ว่าใช่อะไรอย่างเงี้ยเขาถาม
ว่าตัวเขาคงมาถามว่าตัวจริงเราใช่ไหม

แต่ที่แน่เนี่ยผมเป็นผู้ชายอยู่แล้ว

บอกใช่เราก็ไม่ได้คิดอะไรมากค่ะ

ต่อไปต้องระวังท่านั่งเพิ่มมากขึ้นหรือเปล่า

อะไรคุณแม่

คือแม่อย่างนี้ มีคนติดแซว

นั่นแหละเอานะแต่

เขาถามเลยว่าฟันทงว่าตัวเองแมนร้อยเปอร์เซ็นต์ใช่ไหม

ว่าเวลาอยู่ใกล้คุยเคยอะไรก็ไม่รู้สึกใช่ไหม

เออนี่รู้ไหม ทำไมอะ

เนี่ยผมนั่งอย่างเงี้ยผมผมผมถาม

ออกไปนั่งดูสิ มีนมด้วย

คือพี่หนุ่มนั่งอะเอาขาไขว่ห้างไม่เท่าไหร่นะ

มาประสานกัน ประสานทำไม อันนี้ไม่ใช่แล้ว อย่างเงี้ยฮะ อ้าวก็ ผมนั่งอย่างนี้ผมก็ผมก็ผู้ชายอะผม ให้ดูเป็นเจมส์จินิดนึง ไหนเจมส์จิทำท่าไหนเอาใหม่อีกที
ก็ไม่เห็นเป็นไรเลย หรือหรืออยากจะให้เจมส์จินั่งอย่างนี้ ก็ผู้ชาย ไม่สุภาพ
แต่น้องเขาก็บอกชัดเจนว่าด้วยคันความที่แบบขาเขาเล็กหรือเปล่า

อะไรแบบนี้คนก็เลยคิดแบบนั้นเขาพูดอยู่
ผมว่าด้วยท่านั่งมันบ่งบอกไม่ได้หรอกว่าเขาเป็นลูกสาว

เออนั่งอย่างนี้ก็หาว่าเป็นแต๋ว
ก็นั่นน่ะสิ พอเวลาไปมีผู้หญิงทำเขาท้อง